ช่วงนี้ไปดูบรรยากาศที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
เนื่องจากนางสาวยิ่งลักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
เข้ารับการไต่สวนในฐานะพยานของจำเลยปากแรกในคดีปล่อยประละเลย
ให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าว
วันนี้มีมวลชนไปรอต้อนรับกันอย่างคึกคักแล้วก็ไปให้กำลังใจด้วย
ติดตามบรรยากาศพร้อมรายละเอียดเพิ่มเติมจากคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดเข้ามานะคะจากศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองค่ะ

โดยนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ขอความเป็นธรรมนะคะหลังจะถูกฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายในโครงการรับจำนำข้าวกว่า สองแสนแปดหมื่น ล้านบาท
พร้อมยืนยันค่ะว่าไม่ได้ทำผิดตามที่ถูกกล่าวหา
นี่เป็นบรรยากาศในช่วงที่นางสาวยิ่งลักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
เดินทางมาถึงสารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
เพื่อเข้าให้ถ้อยคำในฐานะพยานฝ่ายจำเลยปากแรกในคดีปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าว
ซึ่งมีมวลชนจำนวนมากเดินทางมาให้กำลังใจพร้อมตะโกนให้สู้
นางสาวยิ่งลักษณ์กล่าวว่าวันนี้มีความมั่นใจในการชี้แจงต่อศาลอย่างเต็มที่เพื่อแสดงให้เห็นว่าไม่ได้กระทำผิดตามที่มีการกล่าวอ้าง
ขณะเดียวกันขอความเป็นธรรมกรณีที่จะให้รับผิดทางละเมิดสำหรับค่าเสียหายในโครงการรับจำนำข้าวค่ะ
ต้องเรียนว่า ความเสียหายทางทางแพ่งนะคะจริงๆแล้วตามหลักเนี่ยมันต้องประเมินในเรื่องของคดีอาญาให้เสร็จสิ้นก่อนนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ดิฉันตั้งข้อสังเกตก็คือว่าเอกสารที่ดิฉันได้ร้องขอความเป็นธรรมกับคณะกรรมการความรับผิดทางละเมิดนั้นไม่ได้กลับนำมาพิจารณาแต่ใดๆเลย
เรื่องของการฟ้องร้องค่าเสียหายต่างๆนั้นจริงๆแล้วดิฉันเองก็ พ้นจากภารกิจ หลังจากปฏิวัติแล้วซึ่งช่วงนั้นก็ไม่ได้ดูแลรับผิดชอบก็ไม่สามารถที่จะควบคุมได้ก็ต้องขอความเป็นธรรมในจุดนี้ด้วย
นอกจากนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ยังกล่าวถึงโค้งสุดท้ายการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญนะคะโดยเชิญชวนประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เพื่อกำหนดอนาคตของประเทศค่ะ
อยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนค่ะ ที่ไปใช้สิทธิ์เถอะค่ะ เพราะว่าการการลงประชามติครั้งนี้จะต่างกับการลงการนับคะแนนครั้งอื่นๆว่าครั้งอื่นๆเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้สิทธิ์ก็ได้แล้วอยู่บ้าน แต่ครั้งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องวัดเฉพาะคนที่มาใช้สิทธิ์เท่านั้น ที่จะเลือกอนาคตประเทศว่าเราอยากจะให้ประเทศไปทางไหน

นางสาวยิ่งลักษณ์ไม่ขอแสดงความเห็นหากร่างรัฐธรรมนูญไม่ผ่านการออกเสียงประชามตินะคะและเห็นว่าหลังการออกเสียงประชามติเสร็จสิ้นทุกฝ่ายต้องช่วยกันพาประเทศเดินไปข้างหน้าค่ะ
ล่าสุดนะคะนางสาวยิ่งลักษณ์แถลงเปิดคดีในโครงการรับจำนำข้าวโดยปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาพร้อมระบุนะคะว่าผู้มีอำนาจเร่งรัดสั่งดำเนินคดีโดยไม่คำนึงถึงความเป็นธรรมค่ะ
รพิพันธ์เรือนศรีข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองค่ะ